เหตุการณ์นี้โอ้โหทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเคราะห์ร้ายจริงที่สตูนค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบขี่รถจักรยานยนต์อยู่ดีได้ยินเสียงดังปั้ง
แล้วก็เอ๊ะจับหน้าอกอะไรไหลเปียกเลือดไหล
ตัวเองโดนยิงไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไร

ปึ้งเลยเหรอ ปึ้งเลือดไหลกลางอกเลยล่วงล้มลงไปเขาตายเลยนะคะ
แต่จับมือยิงได้ มือยิงบอกว่าอ๋อผมไม่ได้จะยิงเขาหรอก ครับ
ผมจะยิงใครก็ไม่รู้ไม่ยอมบอกชื่อว่าจะยิงใคร
แต่คนนี้ซวยผ่านมาพอดีเลยโดนกระสุนผม

โอ้โหนายศักดิ์ชายปรางทองอายุยี่สิบนะคะ
นอนหายใจโรยรินอยู่บนถนนถูกยิงนัดหนึ่งกระสุนเข้าอก
แล้วก็มันอยู่ที่ฝั่งซ้ายพอดีเข้าจุดสำคัญ

ช่วงค่ำเมื่อวานถนนในหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สี่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาบันทึกภาพอันนี้ไว้
ระหว่างที่รอรถพยาบาลมารับนะคะ นายเขตทัศน์อายุสามสิบเป็นเจ้าของภาพนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนจุดสองสองหนึ่งปลอกตกอยู่
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบบ้านที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะคะ
ห่างไปสักประมาณสองกิโลเป็นบ้านผู้ต้องสงสัย
ไปเจอตัวนายโชติวัฒน์อายุยี่สิบห้าตำรวจเอาตัวไปสอบปากคำที่สพควนกาหลง
นายโชติวัฒน์บอกว่าผมเป็นคนยิงเอง
ผมเป็นคนยิงแต่ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนายศักดิ์ชาย
ก็นายศักดิ์ชายซวยขี่รถผ่านมาพอดีเลยโดนลูกหลง

ตั้งใจจะยิงใครนายโชติวัฒน์เงียบ ไม่บอกว่าจะยิงใคร
นายโชติวัฒน์ถูกแจ้งสามข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นเรื่องของการครอบครองปืนและเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปเจอเพื่อนของผู้ตาย
ที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมาและอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เขาบอกว่าก่อนเสียงปืนดังเขาเห็นชายหญิงคู่นึงยืนอยู่ริมถนน
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด
กันเราเห็นสังเกตเห็นเป็นใครอะไร

มันมืดตรงนั้น รู้ว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย ก็เอ็นแต่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่เห็นนะ สองคนใช่ไหมครับ ครับ แล้วทีนี้ ผ่านไปพอผ่านไปฐานาที่ได้ยินเสียงปืน
ไม่น่าไม่น่าไปวันนี้ ไม่ได้รู้จักอะไร
คือเพื่อนของผู้ตายคนนี้นายพงศ์อมรคนนี้ค่ะ
เขาให้ข้อมูลว่าตอนแรกเนี่ยนะก็ชวนผู้ตายไปเอารถจักรยานยนต์ของเขา
จอดไว้ที่บ้านญาติห่างจากจุดเกิดเหตุแค่กิโลเดียว
ผู้ตายเป็นคนขี่ ตัวพงอมรเป็นคนซ้อน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุไฟหน้ารถมันส่องไปเห็นชายหญิงคู่นึง
อยู่ริมถนนเหมือนเขาทะเลาะกันอยู่
จังหวะที่รถขี่ผ่านจุดนั้นเสียงปืนดังขึ้นปั้ง
นัดหนึ่งแล้วตัวผู้ตายเอามือลูบหน้าอกว่า
อะไรมันเป็นน้ำไหลมาตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองโดนอะไร
พอมาดูอ้าวเลือดผ่านไปอีกสักสามร้อยเมตรไปไม่ไหว
ชะลอรถแล้วบอกว่าโดนยิงจอดรถแล้วฟุบไปกองกับพื้นเลย
นายพงศ์อมรก็รีบไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าเพื่อนเขาที่โดนยิงเนี่ยนะเป็นคนดีมากเลยคอยช่วยเหลือเพื่อนทุกอย่างเหมือนครั้งเนี้ยที่มาโดนยิงตายอะ นายพงษ์อมรบอกว่าผมก็ขอให้เขาช่วยขับรถให้หน่อยช่วยขี่รถให้หน่อยเขาก็ช่วยแต่กลายเป็นเขามาซวยโดนยิงตาย
ทีมข่าวได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ

ก็ได้คุยกับผู้ก่อเหตุแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักกัน
ทั้งคนยิงทั้งคนตายเขาไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
คู่กรณีเนี่ยสองคนเนี่ยทั้งผู้กระทำแล้วก็ไม่รู้จักกัน

จากที่สอบถามผู้ต้องหาเขาไม่ได้
ตั้งใจเขาทะเลาะกับแฟน
โดยที่ว่าไม่ไม่รู้ว่า

คุณผู้ชมคะญาติก็ร้องไห้ไปรับศพกันนะคะ
ทุกคนช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่สาวของผู้ตายนางสาวขวัญจิรา
ก็ให้ข้อมูลทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าครอบครัวมีกันสามคน

ชาวบ้านแถวนี้ทุกคนจะรู้จักน้อง
ชื่นชมน้องมากเพราะว่าน้องเป็นคนขยัน
ทำงานที่ร้านซ่อมรถเพื่อหาเงิน
แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนค่ะ

ชีวิตคนทั้งคนนะแต่ผู้ต้องหาก็พูดง่ายเหลือเกินพูดอย่างนี้พูดง่ายเหลือเกิน
ถ้ากลับกันบ้างอะ ให้คุณเป็นคนที่ขี่ขี่รถมาหรือเดินมา
แล้วคุณก็ถูกยิงตายแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็บอก
ก็ซวยไงผ่านมาพอดีไม่รู้จะยิงใครก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะ